ท่านผู้ชมครับมีเพื่อนของหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้เพื่อตามหารถกระบะสีดำคันหนึ่ง
ค่ะนะขับมาชนรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเธอแล้วก็หนีไปเลยนะฮะ
ไม่มารับผิดชอบเลยนะครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
จังหวะตรงนี้ฮะ นี่ชนไปแล้วนะครับ นี่ชนไปแล้วนะฮะ

เนี่ยเบียดกันมาตรงนี้นะฮะคือถ้าตั้งแต่ต้นทางต้นคลิปเนี่ย
จะเห็นว่ากล้องหน้ารถคันนี้จะขับตามถนนมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีรถกระบะสีดำคันหนึ่งอยู่ด้านหน้าอย่างนี้
คือป้ายทะเบียนอะไรก็เห็นชัดเจนนั่นแหละนะฮะเผื่อเจ้าของรถคันนี้นะครับ
หรือว่าตอนนั้นคุณจะไม่รู้ว่าโอ้โหไปเบียดจักรยานยนต์เขาล้ม ก็เลยขับไปเลย
ไม่ได้หยุดดูไม่ได้หยุดช่วยเหลือแต่จังหวะตรงเนี้ยเลี้ยวขวามาเนี่ย
ดูรถเก่งคันซ้ายนะฮะโชคดีเขาขับมาช้านะครับ
จักรยานยนต์อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ถูกเบียด โอ้โหนิดเดียว
ดีที่คันข้างหลังก็เบรกทันอะเนอะ ใช่ครับแต่นี่ฮะกระบะคันนู้นไปนู่นเลย
ค่ะ คือถ้าดูจากคลิปกล้องหน้ารถนี่เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะไม่รู้
มันก็เดายากนะ แต่มันก็ควรจะดิฉันขอใช้คำนี้ดีกว่าควรจะรู้
มันก็ต้องได้ยินส่งได้ยินเสียงเห็นกระจกข้างทางฝั่งซ้ายนี่
ปึ๊กเข้าไปเนี่ย ใช่ขณะอดีฉันขับรถแล้วมีแบบจักรยาน
มาเฉียวแค่กระจกข้างอะเรายังรู้สึกเลย อ่าใช่
แล้วตอนลงไปเนี่ยโอ้โหศีรษะเธอเนี่ยดีไม่หลุดเข้าไปในล้อนะฮะ
ป้ายทะเบียนจังหวัดเนี่ยจังหวัดลำพูนส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ในพื้นที่แยกตลาดแม่เหี่ยตะบนแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อนของคนบาดเจ็บบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายยี่สิบเก้าธันวาคม
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คเพื่อให้ช่วยกันตามหารถกระบะคันนี้หน่อย
ตอนนี้เพื่อนเธอเจ็บเห็นอย่างนี้เนี่ยคือเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
คือมีร่องรอยบาดแผลถลอกเต็มตัวไปหมดนะ
แล้วก็มีอาการฟกช้ำอยู่พอสมควรที่สำคัญคือเธอเสียขวัญมาก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบที่ว่าเธอก็ไม่ได้ขี่แบบเร็วหรือว่าไปอยู่กลางไปขวางทางอะไรใคร
สุดท้ายนี่จักรยานยนต์ก็เสียหายอีก เห็นไหมฮะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะตามตัวหน่อยนี่ฮะคือทางคนเจ็บก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
มันไม่รู้จริงก็เลยขับไปอะไรเนี่ย
ยังไงก็มาหาตำรวจที่สพเมืองเชียงใหม่หน่อยนะฮะ
ใช่ควรจะมาแสดงตัวเพื่อรับผิดชอบหน่อยนะคะ
เพราะว่าทะเบียนรถคุณก็ชัดมากเลยอะค่ะ